คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
อาทิตย์นี้ค่อนข้างฝนตกหนักมากเหลือเกินนะคะ พายุลูกแล้วลูกเล่าเนาะ ต้องรับมือกันหลายอย่างเหลือเกินนะคะ
จันทบุรีตราดก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ตอนนี้ฝนฟ้าก็น่าเป็นห่วงนะคะแล้วก็รวมไปถึงในหลายๆพื้นที่ด้วย
พายุกำลังจะบ๊ายบายไปอีกทีละลูกละลูกละลูกเตรียมรับมือและที่สำคัญเดี๋ยวช่วงปลายเดือนนี้หน้าหนาวจะมาแล้วนะคะ
อยู่กับโควิดแบบที่รับมือกับปัญหาเศรษฐกิจและตอนนี้เพิ่มน้ำท่วมขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องยังไหวกันอยู่ใช่ไหมคะ
ส่งกำลังใจให้แก่กันและกันเสมอนะคะสู้ทีละวันเดี๋ยวเราก็จะรอดไปทีละวันและรอดไปด้วยกัน
ฟังไปเรื่อยๆแบบนี้แหละแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอยากมีเรื่องจะคุยจังเลยมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังมีเรื่องอยากปรึกษาจัง
ยินดีเสมอนะคะอย่างน้อยถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆถือว่าเป็นพลังที่เราส่งให้แก่กันและกันไปมากันและกัน
มาดูคำถามของวันนี้ค่ะเป็นคำถามหนึ่งซึ่งแหมมันเป็นความสัมพันธ์ของคนยุคนี้จริงๆนะคะ
โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่รู้จักผ่านกันผ่านแอปพลิเคชันและสามารถไปมีอะไรกันได้เลย
ไหนดูซิเรื่องราววันนี้เป็นยังไง สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะน้องแนนนะคะ แนนอายุ ยี่สิบสี่ ปี แนนมีเพื่อนสนิทมากอยู่คนหนึ่ง
เราคุยกันทุกเรื่อง เพื่อนแนนเป็นคนสวยมากๆ ชอบเล่นแอปพลิเคชันหาคู่
ซึ่งเขาก็มาพูดให้แนนฟังเรื่อยๆบางครั้งก็ชวนน้องแนนเล่นแต่แนนไม่ชอบเพื่อนแนนก็เลยไม่เซาซี
เขาก็เริ่มจากการกดไลค์รัวๆเริ่มทักแล้วก็พูดคุยกันผู้ชายคนนั้นบอกว่าชอบแนน
แต่พอแนนถามเขาว่ารู้จักแนนจากไหน ผู้ชายคนนั้นไม่ยอมบอกค่ะ จนเราคุยกันได้ประมาณ สาม เดือน
แนนก็ใจอ่อนยอมคบกับเขา การคบกันของเราก็ราบรื่นมากนะคะ พาไปรู้จักครอบครัว รู้จักเพื่อนของกันและกัน
เพื่อนสนิทของแนนบอกว่าแนนโชคดีมากเลยนะที่เจอผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาดูแลแนนดีเหลือเกิน
ดูรักแนนมากๆซึ่งแนนก็รู้สึกอย่างนั้นค่ะจนกระทั่งได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟนสองคน
วันนั้นถึงได้รู้ว่าแนนเป็นคนโง่มากและโง่มาโดยตลอด แฟนแนนเป็นคนชอบดำน้ำมาก เราก็เลยไปกระบี่กัน
แต่ด้วยความที่แนนกลัวน้ำตอนที่แฟนลงไปดำน้ำแนนก็นั่งรอบนเรือค่ะตอนที่เขากำลังเพลิดเพลินกับการดำน้ำ
ก็เลยถือวิสาสะกดเข้าไปดู แล้วมันก็ทำให้ใจของแนนชาวาบเลย รูปโปรไฟล์ในไลน์นั้นคือรูปของเพื่อนสนิทของแนนเอง
แนนไล่ดูข้อความจากพวกเขา ก็เห็นว่าเขาคุยกันมานานมากแล้ว คุยกันก่อนที่จะเป็นแฟนกับแนนอีก
ดูจากข้อความช่วงแรกๆก็รู้ว่าเขาเจอกันผ่านแอปพลิเคชันสไตล์การคุยของทั้งคู่ก็ไม่ใช่คนรักกันน่ะนะคะเหมือนเพื่อนกันคุยกันมากกว่า
แต่ดูเป็นเพื่อนที่ดูจะรักความสนุกกับเรื่องบนเตียง ทั้งคู่จะมีเรื่องใต้สะดือมาคุยกันเสมอ ทำให้แนนตกใจมาก
แนนก็เลยไล่อ่านข้อความไปเรื่อยๆก็ไปเจอว่าเขาคุยกันเรื่องของแนน แฟนแนนเนี่ยขอให้เพื่อนช่วยแนะนำแนนให้กับเขา
จนเราได้คบกันเพื่อนแนนยังคงให้คำปรึกษาเขาแต่ตลอดเวลาก็ยังนัดไปเจอกันอย่างสม่ำเสมอ
ตั้งสติและไม่โวยวายค่ะค่อยแคปข้อความสำคัญส่งเข้าในมือถือของตัวเอง
ตลอดช่วงที่เที่ยวแนนไม่แสดงอาการอะไรเลยเขาไปดำน้ำแนนก็จะคอยเก็บข้อมูลของทั้งคู่ส่งไว้ในมือถือของแนนอยู่เรื่อยๆ
จนวันที่กลับแนนก็เลยให้แฟนมาส่งที่หอและโทรหาเพื่อนให้มาเอาของ
พอเพื่อนสนิทของแนนลงมาหาแนนก็เลยตัดสินใจเปิดข้อความให้เพื่อนดู
แต่เพื่อนแนนกลับหัวเราะและถามแนนกลับว่าแกเพิ่งรู้เหรอทำไมแฟนแกไม่บอกแกเฮ้ยฉันไม่ผิดนะเพราะฉันบอกแฟนแกไปแล้ว
ว่าให้บอกแกตั้งแต่ต้นๆเลยว่าเธอคบกันอะเพราะอะไรเพราะฉันแนะนำไง
พี่อ้อยคะ ตอนนั้นหนูตัวสั่นไปหมด ไม่ได้มีคำว่าขอโทษ หรือคำแก้ตัวเหมือนที่หนูคิดไว้
มันดูเหมือนเขาไม่รู้สึกผิดเลยสักนิดแถมเขายังทวงบุญคุณที่เป็นคนทำให้แนนกับแฟนคบกันอีก
สมองแนนมันว่างเปล่าไปหมดมันจุกในอกบรรยายไม่ได้เลยค่ะพี่
แนนพูดไม่ออกเอาแต่ร้องไห้มันเหมือนแนนโดนหักหลังจากคนรักและเพื่อนสนิท
มันเหมือนแนนโง่มากที่ไม่รับรู้เรื่องราวอะไรเลย
จากวันนั้นแนนตัดสินใจค่ะขนของออกจากหอย้ายไปอยู่ที่บ้านป้าที่ต่างจังหวัดทันที
แนนไม่เคยพูดหรือบอกเลิกแฟนเลยตั้งแต่วันนั้นเพราะคิดว่าเขาคงรู้เหตุผลจากเพื่อนแนนแล้ว
แนนบล็อกทุกช่องทางการสื่อสารของคนทั้งคู่ แนนทราบจากแม่ว่าตอนที่แนนหายไป
แฟนเขาขับรถไปหาแม่พยายามอธิบายเหตุผลแต่ใจแนนไม่อยากรับรู้เรื่องราวของเขาอีก
แนนทำถูกไหมคะพี่อ้อย หรือแนนยังมีความจำเป็นที่ต้องกลับไปรับฟังข้ออ้างของพวกเขา
ทั้งที่เขาทำให้แนนเจ็บหนักขนาดนี้เรื่องที่น้องเจอก็ไม่ได้เบาเลยอะนะคะ
แต่ทั้งหมดนะพี่อ้อยว่าสุดแท้แต่ใจน้องมันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูกอะค่ะที่น้องตัดสินใจแบบหักดิบ
อันนั้นสิทธิ์ของน้อง คนเรารักกัน อยากได้ความจริงใจ แต่ทำไมเขาถึงใช้การโกหก
คือไม่ว่าจะจบแบบไหนยังไงก็เจ็บอยู่ดีอะค่ะและคนที่สามารถทำให้เราเจ็บมากที่สุด
คือคนที่เราไว้ใจที่สุดนั่นแหละคำว่าเพื่อนสนิทนะคะแปลว่าทั้งชีวิตนี้เขาคือคนที่น่าจะจริงใจที่สุด
แต่อย่าลืมนะคะ เราน่ะคิดว่าเขาสนิทกับเรา แต่เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาคิดอย่างเดียวกันหรือเปล่า
ความสัมพันธ์ของคนวันนี้ค่ะคือบางคนความสัมพันธ์เปราะบางจริงๆนะ
รักสนุกแต่ไม่ผูกพันใครเอาใจลงไปเล่นก่อนก็เจ็บกว่าแต่
นั่นแหละค่ะนั่นน่ะเรื่องของเขาอยากสนุกก็ไปสนุกกัน
สองคนอย่าสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น อย่างเนี้ยเล่นกับ
ความรู้สึกของเราอะค่ะ ตกลงเขาเห็นเราเป็นอะไร ไม่ว่า
เพื่อนหรือคนที่น้องเรียกเขาว่าแฟนก็ตาม คนที่น้อง
คิดว่านี่คือคนที่ใกล้ชิดที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ห่าง
เหินที่สุด คนที่คิดว่าเรารู้จักกันดีที่สุดแล้วคือคน
ที่เราไม่รู้จักกันเลยเข้าใจทุกความเจ็บปวดของน้อง
แนนนะคะไม่ไหวก็เดินออกมายังไม่ต้องเป็นคนดีเกิน
จริงก็ได้โดนทำร้ายขนาดนี้ก็ยังมีเมตตาให้กับคนที่
ให้คุณค่าความสัมพันธ์ของเราน้อยเหลือเกิน เป็นแฟนเรา
นัดไปนอนกับเพื่อนเรา ต่อให้ไม่ใช่เพื่อนเรานะเป็นผู้
หญิงคนไหนในโลกก็ทำใจยากเขาคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้
เนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยเอ้ยอย่าซีเรียสสิซีเรียสทำไมคิดแบบ
นั้นก็ได้นะคะอันนั้นสิทธิ์ของเขาแต่ไม่ใช่รสนิยมของ
ต้องการทางกายแต่เราอยากได้คนที่มีคุณค่าทางใจค่ะ
เมื่อเป้าหมายไม่ตรงกันก็ต้องต่างคนต่างไปอยู่ดีสิ่ง
ที่เจ็บมากกว่าเรื่องไหนๆคือเขาหลอกกัน เธอเหมือนกับ
เธอมีฉันเป็นเครื่องมืออะอุตส่าห์แนะนำให้ได้คบกัน
แล้วไง แหมขอบคุณมากนะคะเพื่อนเสร็จปั๊บก็แอบไปกิน
กันหลังไมค์แบบนี้เนี่ยนะเป็นพี่พี่คงทำเหมือนน้องนั่น
แหละแต่ก่อนจะฟังเหตุผลใดๆเอาหัวใจออกจากจุดเกิดเหตุ
ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไร ไม่มีเหตุผลไหนในโลก
นะพี่อ้อยว่าที่ควรค่ากับการหลอกกันนะคะไม่มีหรอก ไม่รัก
ก็บอกอย่าหลอกว่ารักหรือถ้ายังสนุกกับความสัมพันธ์แบบ
ไม่ผูกมัดกันก็ไปเล่นกันไกลๆไปอย่าเพิ่งพาใครเข้ามา
ในชีวิต เมื่อรักใครควรรับผิดชอบหัวใจของเขาด้วยอะค่ะ
เข้าใจนะต่อให้โลกยุคนี้จะเดินไปไกลแค่ไหนก็ตามความ
รักยังเป็นเรื่องง่ายๆแบบไม่ต้องซับซ้อนค่ะรักใครอยู่
กับคนนั้น คนรักกันไม่ทำร้ายกัน ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับ
หลัง และไม่ต้องหาข้ออ้างใดๆเช่นเฮ้ยอันนี้ไม่ได้นอกใจ
ซะหน่อยแค่นอกกาย คนอื่นก็ไม่จริงจังไงเป็นแค่ของเล่น
ถ้าของเล่นชิ้นนั้นทำร้ายจิตใจคนที่รักเขายังอยากเล่น
ต่อหรือเปล่าล่ะคะ และส่วนใหญ่นะคะเท่าที่ฟังเท่าที่เห็น
มาเยอะนะ เริ่มต้นจากเล่นๆสุดท้ายก็ไปไม่เป็นค่ะเพราะมัน
เดินหน้าไปไกลเกินกว่าจะห้ามใจได้ อยู่ใกล้ใครแล้วไร้
ค่าก็เดินออกมานะน้องนะเขาศีลเสมอกันปล่อยเขาไปอยู่
ด้วยกันไม่เกี่ยวกับเรื่องโง่ไม่โง่ค่ะมันอยู่ที่แค่ยอม
หรือไม่ยอม ดีแค่ไหนน้องแนนที่เรารู้เร็วดีกว่าปักจิต
ปักใจไปมากกว่านี้มารู้อีกทีว่าคนที่ไว้ใจทรยศ
เรามาตั้งนานแล้วแบบนั้นเจ็บกว่าเยอะเลยฟังเอาไว้เป็น
สติแล้วกันนะคะเผื่อว่าใครก็ตามทีที่ฟัง How to รัก
วันนี้อยู่ไม่ได้ตั้งใจจะให้หลอนนะคะคือแต่มีความ
สึกแบบนี้จริงถ้าคุณยังรักสนุกแต่ไม่อยากผูกพัน
อย่าเพิ่งดึงใครทั้งนั้นเข้ามาในชีวิต หัวใจคนเราทุกคนแค่กำปั้นนะคะ
ไม่มีใครแข็งแกร่งไปกว่าใครอย่าไปเล่นกับความรู้สึกอะไรของคนอื่นเลย
เนาะอยากเล่นสนุกไปสนุกกันเรื่อยเลยค่ะไม่เป็นไร
แต่ถ้าอยากจะลงเอยกับใครสักคนในชีวิตก็ต้องคิดรับผิดชอบความรู้สึกของเขาด้วยนะคะ
อย่าให้ใครสักคนหนึ่งเป็นของเล่นคนกับของเล่นคุณค่าต่างกันนะคะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สามารถทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นของเล่นได้ โอ้โห
ในชีวิตเขาคงเล่นอะไรต่อมีอะไรได้อีกเยอะมากเลยนะคะขอบคุณน้องแนนส่งคำถามเข้ามานะคะ
เผื่อว่าใครก็ตามที่เจอเรื่องราวอะไรและรู้สึกว่าอยากให้พี่อ้อยรับฟัง
อยากมีใครรับฟังหัวใจพังพี่ฟังได้จริง
เราจะใช้หัวใจและสมองไปพร้อมๆกันในการดูแลความรัก
ช่วงนี้พวกเราเจอเรื่องยากๆเยอะหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน
และขอให้ผ่านทุกเรื่องรอบๆตัวไปให้ได้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและหัวใจที่แข็งแรง
แล้วเดี๋ยวทีมงานจะช่วยกันเลือกสามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะ
เว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ในยูทูปของไทยรัฐ